เป็นช่วงปลายปีอากาศเย็นเย็น
ก็เป็นช่วงของการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศด้วยกันเอง
คนก็ตั้งใจจะไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายกันค่อนข้างเยอะ

ใช่ค่ะตอนนี้ผู้ประกอบการบ่นเลยค่ะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหารือกัน
ว่าจะยังไงดีจะสามารถเอาผิดกับคนที่นำเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาได้ไหม
ที่ลักลอบผ่านแดนเข้ามาแล้วไม่ตรวจโควิด
ใช่เพราะตอนนี้ผู้ประกอบการบางรายเขาอัดคลิปเลยนะ
แล้วก็ระบายความรู้สึกเลยว่าโอ้โหเหมือนมันเริ่มจะดีขึ้นไงฮะ
ตอนนี้เหมือนเริ่มจะฟื้นตัวเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนยกเลิกการจองการท่องเที่ยวกันเยอะมาก
เชียงรายเชียงใหม่เนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ค่ะ
ผู้ประกอบการที่เชียงรายเขาบันทึกเอาไว้เขาบ่นระบายความในใจนิดนึง มีคนบางกลุ่มได้พยายามหลบหนีเข้าประเทศประเทศไทยของเรา โดยใช้ช่องทางตามธรรมชาติ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ก็มาเที่ยวมากิน มาใช้ชีวิตตามปกติ โดยไม่รู้จักการป้องกันอะไรเลย เพราะเนี่ยคือไฮซีซั่นเขาต้อง
การที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้ ผมอยากถามหน่อย คุณอย่าคิดว่าคุณแค่คนเดียวไม่เป็นอะไร
ใช่ ถ้าเกิดคุณแค่คนเดียวไม่มีใครเขาว่าคุณหรอกครับ
แต่นี่คุณกลับใช้ชีวิตแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ใช้ชีวิตแบบสุขสบาย
คุณกำลังทำให้อีกหลายๆคนเดือดร้อน
ทำให้อีกหลายๆคนเนี่ยไม่มีเงินไม่มีงาน
เขาต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ผมข
โอ้โห นี่ค่ะคือเสียงสะอื้นเลยนะคะ

ใช่ค่ะ นาย บดินพัก นิน เนินนนที่ กำลังคิดจะ เข้ามาประเทศไทย
ระบายความในใจเอาไว้ในคลิปแบบ นี้ นะคะอย่า เลยครับ คุณ กำลัง
คือสถานการณ์โควิดสิบเก้า กลายเป็นว่ากลับมามีปัญหาอีกรอบหนึ่ง
เพราะคนที่ลักลอบเข้าประเทศจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
เข้าเมืองผิดกฎหมายปกปิดประวัติการเดินทาง
ไม่มีการกักตัวจนทำให้ตอนนี้การท่องเที่ยวที่เชียงรายกลายเป็นหยุดชะงัก
บรรยากาศในจังหวัดเชียงรายช่วงวันหยุดเงียบเลยคุณภาคภูมิ

ทีนี้ค่ะนายบดินพัฒน์คนนี้นะคะรวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว

เลยเขาเลยหารือกันว่าเขาจะฟ้องนะ
คนที่ลักลอบเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติที่ชายแดน

เขาบอกว่าเขาอยากจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

ควรจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมควรจะต้องได้รับบทเรียนนะคะ

ตอนนี้ทางหน่วยงานราชการและผู้ประกอบการทุกท่านจะไม่ยอม
ผู้ประกอบการจะฟ้องบุคคลใดก็ตามที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเข้ามาด้วยช่องทางทางธรรมชาติ

ถ้าท่านกลับมาแล้วท่านติดโควิด
ถือว่าท่านมีความผิดนะครับ

ทางเราจะไม่นิ่งนอนใจอีกต่อไป
เพราะว่าทางเราและผู้ประกอบการทุกคน
ได้รับความเดือดร้อนมากพอแล้ว
นี่ค่ะ ครับ คุณผู้ชมคะสำหรับจังหวัดเชียงรายวันนี้เนี่ยนะคะ
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่หกคน
ก็อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐนะคะ
ทั้งหกคนเป็นหญิงไทย
เดินทางมาจากท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
จีวัน อีกสองคนเป็นสถานบันเทิงเช่นเดียวกันแต่คนละที่ค่ะ ครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะที่จังหวัดเชียงราย
มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ยี่สิบหก คนนะคะ

มีผู้ป่วยซึ่งเดินทางมาจากท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา

กรุงเทพมหานครหนึ่งคนรวมทั้งหมดสามสิบแปดคน

ผู้ป่วยรายใหม่ทั่วประเทศวันนี้เนี่ยรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ
เรามีผู้ป่วยสะสม สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ด คน
หายป่วยแล้ว สามพันแปดร้อยหกสิบแปด คน
เสียชีวิตสะสมหกสิบศพนะคะ

แต่ว่าผู้ป่วยรายใหม่ช่วงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันนะฮะ
คือท่านผู้ชมครับที่เมียนมาเนี่ยจะประมาทไม่ได้
ใครที่ไปเมียนมาแล้วจะเดินทางเข้าไทยเนี่ย

ไม่ได้นะฮะนี่คือที่เมียนมานะครับทุกผู้ชมครับ
สถานการณ์โควิดที่เมียนมาตอนนี้นะฮะ
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเนี่ยเฉพาะวันอาทิตย์เมื่อวานนี้
คนในจำนวนนี้อาศัยอยู่ที่ย่างกุ้งแปดร้อยสี่สิบแปดคนนะครับ
ถือว่าตอนนี้เป็นพื้นที่ที่พบการแพร่ระบาดมากที่สุดนะฮะ
ในเมียนมาตามมาด้วยเมืองมันดาเลนะครับ
มีผู้ป่วย สองร้อยหกสิบแปด คนนะครับโควิด สิบเก้า
แล้วก็เมืองพระโคแปดสิบหกคน
ถ้าดูผู้ป่วยรวมของเมียนมาถามว่าทำไมถึงต้องระวังนะ
แล้วก็อย่าไปประมาทเพราะว่านี่ครับที่เมียนมาตอนนี้
มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนนะฮะ
เสียชีวิตไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสิบ ศพนะครับ
เมียนมาถือเป็นประเทศที่พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามาก
เป็นอันดับสามของภูมิภาคอาเซียนรองจากอินโดและฟิลิปปินส์นะครับ
ล่าสุดยอดผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในเมียนมาเนี่ย
ตอนนี้ยังแซงหน้าจีนซึ่งเป็นประเทศแรก
ที่พบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วด้วย
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ไปเมียนมาเนี่ย
หรือว่าจะไปประเทศไหนเดินทางเข้าออกต้องทำตามกฎนะฮะ

มีการตั้งข้อสังเกตว่าปัจจัยที่ทำให้ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในเมียนมา

ก็สืบเนื่องมาจากการละเลยและฝ่าฝืนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาของเมียนมา
ยังมีผู้คนจำนวนมากนะฮะที่ออกไป เที่ยวไปใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดยาว
โดยไม่ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้เลย
แล้วยังไม่มีการกักตัวกันด้วยนะครับ
ขณะที่หน่วยงานควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในเมียนมาก็ประกาศห้ามแล้วนะครับ

ตอนนี้ก็มีการห้ามเที่ยวบินภายในประเทศไปจนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ
แล้วขยายระยะเวลาการห้ามเที่ยวบินระหว่างประเทศ
ที่จะเข้ามาเนี่ยจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ที่เมียนมา
ต้องการเดินทางกลับไทยท่านติดต่อสถานทูตของไทย
ที่ย่างกุ้งก็ได้นะฮะที่เมียนมาก็ได้นะทางอีเมลก็ได้ทางอะไรก็ได้นะครับ
ทางการของไทยเนี่ยพร้อมให้การช่วยเหลือดูแลอยู่ตรงนี้อยู่ ใช่ค่ะ
แต่บางคนก็ไปคิดแบบเอาง่ายมักง่าย
เห็นอยู่ตรงนี้แค่นี้เองนะครับ ข้ามไปก็ได้
ข้ามเรือข้ามแพร่เดินฝ่าป่า

แต่คุณเข้ามาเนี่ยคุณทำผลเสียเยอะแยะไปหมดเลย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเมื่อสักครู่เกี่ยวกับประเด็นนี้
เรื่องของการเอาผิดคนที่ไม่มีสำนึกในเรื่องของการแบบต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ
ใช่ไหมไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่ได้รู้สึกใช่ไหมฮะ